เวลาคนเราเลิกกันเนี่ยเลิกรักกันเนี่ย

เข้ากันไม่ได้ ฉันเบื่อเหตุผลนี้มากเลย

ทัศนคติไม่ตรงกันนะคะคบกันไปคบกันมา

อย่างคู่ล่าสุดของมาร์ชจุธาวุฒิ

ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมนักแสดงสาวปันปันสุทัศตา

สถานะแฟนกับหนุ่มมาสจุธาวุฒิค่ะ

เป็นเพราะว่าทั้งคู่มีทัศนคติที่ต่างกัน

ออกมาเปิดใจโดยให้เหตุผลเดียวกับฝ่ายหญิงแหละ

ที่มันเห็นต่างกันก็เลยขอเลือกที่จะ
หยุดความสัมพันธ์แล้วกลับมาเป็นพี่น้องกันจะดีกว่านะ

มารับที่บ้านบ่อยเปลี่ยนคันไปเรื่อย
และเหตุนี้เองก็เลยทำให้ทั้งคู่เลิกกัน
กิ๊กกักกันกับนักธุรกิจหนุ่ม

แล้วก็มั่นใจด้วยว่าปันไม่ได้มีมือที่๓
แล้วก็ตอนนี้ยอมรับแหละว่าเริ่มทำใจได้แล้ว
แต่ว่าพยายามหากิจกรรมหลายอย่างมาทำ
เพื่อให้ตัวเองนั้นไม่ฟุ้งซ่านค่ะ
เป็นเรื่องที่เหมือนเราแตกต่างกันนะครับ
ในแง่แบบสิ่งแวดล้อมต่างความคิดต่าง
คิดอะไรก็อาจจะไม่ตรงกัน
ก็อยากจะยืนยันตรงนี้ครับผมว่าไม่เกี่ยวกันเลยครับ
ครับผมอันนี้อันนี้ผมก็เพิ่งทราบพร้อมข่าวแล้วครับผม

ความหวังดีที่เรามีให้กันมันก็ยังมีต่อไปครับผม
แค่เปลี่ยนสถานะของเราให้มันเป็นพี่น้องกันแค่นั้นเอง
ใจผมก็ไม่ได้อยากให้ไปเป็นอย่างนี้ ทำใจได้กันไหม
อันนี้ผมตอบในมุมของผมแล้วกันก็
ก็เราก็ทำอย่างอื่นด้วย

มันก็มันก็โอเคครับ
มันมีเรื่องดีให้ผมได้เรียนรู้และได้จำเยอะมากครับ
ผมก็เลือกเก็บแต่สิ่งที่มันน่าจดจำ